อาทิตย์หลายคนวางแผนไปท่องเที่ยว

คุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันเดี๋ยวเขาจะมาบอกว่า

คุณคุปตนันสารภาพมาดีจะหนีเที่ยวไหนคะ

คลื่นอาจจะแรงนิดหน่อย

เอาบรรยากาศภาคใต้มาฝากคุณผู้ชม

ก่อนที่จะไปเที่ยวใต้ตามสัญญาณ
มีหนึ่งปรากฏการณ์เป็นหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
ดาวเสาใกล้โลกมากที่สุดในรอบปี
คืนนี้มีภาพให้เห็นด้วยนะครับเราจะสามารถให้จะเห็นดาวเสาร์ในค่ำคืนนี้เป็นอย่างไร

เป็นภาพที่ถ่ายได้จากกล้องโทรทัศน์
นี่คือภาพดาวเสาในค่ำคืนนี้
ถ้าหากใครมีกล้องโทรทัศน์นะครับส่องขึ้นไปบนท้องฟ้าจะเห็นเป็นดาวเสา
แล้วก็เห็นเป็นลักษณะวงแหวนแบบนี้เลยนะครับ
ถ้าหากไม่มีเดินออกไปหน้าบ้าน
แหงหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
เราจะเห็นลักษณะของดาวเสาเป็นสีเหลืองสุขใส
แล้วก็จะเห็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงรุ่งเช้านี้
ใครที่อยู่ใกล้ขอดูดาวในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่โคราชฉะเชิงเซาสามารถที่จะไปกันได้
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวก็จะมีกล้องให้กับสำหรับผู้ที่สนใจ

สามารถให้จะเห็นภาพดาวเสาแล้วก็วงแหวนแบบนี้
อย่างที่บอกเลยครับว่านี่คือหนึ่งปรากฏการณ์ที่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
และที่สำคัญครับใครที่สนใจก็สามารถให้จะไปดูได้

ใครที่จะไปท่องเที่ยวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
มีหลายจุดเลยทีเดียวที่ตอนนี้ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ

ตอนนี้มีการประกาศเตือนนะครับสามพื้นที่ที่ปรากฏในหน้าจอณขณะนี้เนี่ยนะครับ
เป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังหน่อยเพราะว่ามีโอกาสน้ำล้นตลิ่งครับ
ที่บ้านหัวน้ำตำบลพระธาตุบ้านนากึนตำบลบ่อเกลือเหนือ
จุดที่สามนะครับก็คือบริเวณบ้านห้วยขวากนะครับ
อยู่พื้นที่ดังกล่าวต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัย
แล้วก็ตอนนี้มีรายงานนะครับว่าตอนนี้น้ำป่าในบริเวณจังหวัดน่าน
ไหลค่อนข้างแรงเลยทีเดียวต้องตระเตรียมแล้วก็รับฟังประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วย
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าฝนนั้นมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการก่อตัวของหย่อมฝน
หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียนี่เอง
ทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
ดังนั้นภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางฝนจะเพิ่มขึ้นคลื่นก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ
และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากให้กับทุกท่านในจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ